กลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะจากร้านร้านหนึ่งที่มีคนขึ้นไปทำแบบนี้ค่ะ
เอาเท้าขึ้นไปเหยียบ ยืนบนนั้นอะ
ตรงที่เขายืนเนี่ยคุณวราพรคือตรงที่เขาเนี่ยใช้ทำอาหารประกอบอาหารและเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าใช่ไหม ใช่

คือเป็นที่ที่เชฟเขาก็จะเสิร์ฟของให้เราทาน
คือเป็นการเสิร์ฟตัวต่อตัวคำต่อคำ

คือมันเป็นพิธีกรรมด้วยนะของญี่ปุ่น
เวลาโอมากาเซก็เป็นเรื่องที่ประนีตแล้วเป็นศิลปะ
แต่ตอนนี้มีคนขึ้นไปยืนบนโต๊ะ
ความสะอาดพูดถึงเป็นอันดับแรกเลย

คลิปนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อน
ที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
มีคนเอาไปโพสต์ลงกลุ่มพวกเรา
คือผู้บริโภคแล้วแฉพฤติกรรม
ก็ขึ้นไปเหยียบบนบาร์ที่รับประทานอาหาร
ในโอมากาเซแห่งหนึ่งนะคะย่านพัฒนาการ
แล้วยืนถ่ายรูปแบบนี้อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ

โอ้ถ้าเหมาร้านแล้วลูกค้าทำแบบนี้ได้เหรอ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมกันเยอะเลยนะคะ

บอกว่ามีคนไม่หวังดีตัดต่อคลิปบางส่วนไปลง

อยู่ที่งานเลี้ยงที่มีการเหมาร้านเฉพาะยูทูบเบอร์ด้วยกันเอง
ซึ่งคนอื่นก็ขึ้นไปเหยียบบนโต๊ะโอมากาเซเหมือนกัน
ซึ่งตอนแรกปฏิเสธไปแล้วแต่โดนยุก็เลยทำตามค่ะ
มันมีคนที่ไม่หวังดีนะครับ
เอาคลิปมาลงบางส่วนแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด่า
ไอ้พวกโลกสวยเนี่ยไอ้พวกคอมเมนต์ด่าเนี่ย
ปีนโต๊ะ ข้ามโต๊ะ เสียมารยาท

คือมึงแหกตาดู ไม่ใช่ลูกค้า
คือคนที่อยู่ในร้านน่ะคือพวกกันหมด
แล้วถามว่าอยู่ดีๆอะผมจะกระโดดขึ้นไปเลยไหม
มันก็มีคนบอกว่าคือคนบอกคนในนั้นก็คือคนรู้จักกัน
ขึ้นค่าไปอะไรอย่างนี้ผมก็ทำตามที่เขาบอก
ไง เออมึงบอกไปด้วยสิว่ามึงปฏิเสธแล้ว เออ

อะ มึงปฏิเสธที่จะขึ้นแล้ว แต่มันมีเสียงบอกให้มึงขึ้นไป
ใช่มันมีเสียงบอกให้ผมขึ้นไปผมก็เลยขึ้น
แล้วคลิปอะมันก็เอาไปลงไม่ทั้งหมด
พอตอบแบบนี้ก็เหมือนกับเติมน้ำมันไปในกองเพลิงนะ

บอกว่าเนี่ยมาเกาะกระแสแฟนเขา
เพิ่มยอดไลค์ให้กับเพจตัวเองให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ตำหนิว่าจะแชร์ทำไมถ้ายังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของเรื่อง
ทำให้คนในคลิปโดนด่าแล้วบอกให้ลบคลิปนี้ด้วย มึงเอาคลิปเต็มมาลงว่าใครขึ้นไปยืนบนนั้น
ไม่ใช่ว่าตัดแต่ตอนพี่แจ๊คขึ้นอย่างเดียว กูจะบอกว่าถ้ามึงจะโจมตีผัวกูนะ ไอเพจ มึงเอา คลิปเต็ม มาลง ว่าใคร ขึ้นเอออันนั้นกู ส่วน เพจพวก เราคือผู้บริโภคนะคะ
เขามีมุมมองแบบนี้เขาบอกว่าร้านโอมากาเซเนี่ย
ไม่ใช่ร้านปกติทั่วไปนะคะ
บนโต๊ะอาหารโอมากาเซต้องเป็นบริเวณที่สะอาด
ไม่ควรขึ้นไปเหยียบเพราะเป็นพื้นที่ของเชฟ
ที่ใช้ในการประกอบอาหารและเสิร์ฟให้กับลูกค้า
ไม่มีใครอยากสัมผัสรอยเท้าของใครบนโต๊ะอาหาร
นี่ค่ะนี่ก็คือมุมมองของเพจพวกเราคือผู้บริโภค
ซึ่งก็จะตรงกับคนที่เข้าไปคอมเมนต์หลายคน
จนเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะคะ
ล่าสุดเพจของร้านโอมากาเซร้านนี้โพสต์ชี้แจงแล้วค่ะ
บอกว่าผู้บริหารไม่ได้นิ่งนอนใจขอโทษลูกค้าทุกคน
และยืนยันว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเหตุการณ์แบบนี้

เราเข้าใจในวัฒนธรรมไทยและญี่ปุ่นดีว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่จะปีนโต๊ะที่ใช้รับประทานอาหาร
และวันนี้บอร์ดที่ประชุมตัดสินใจลงมติเป็นเอกฉันแล้ว
ว่าจะปิดร้านเพื่อเปลี่ยนโต๊ะบาร์ไม้ในร้านใหม่ทั้งหมด
และจะมีการห้ามปรามโดยเด็ดขาด
ไม่ให้ลูกค้าท่านใดทำแบบนี้อีกในอนาคต
เขาจะเปลี่ยนโต๊ะใหม่เลยนะคะ นี่โอมากาเสร้านนี้เปลี่ยนโต๊ะใหม่เลย อืม
ฟังดูเหมือนมันจะแลนดิ้งได้ดีเหมือนมันจะจบดราม่านี้ได้
จากการเปลี่ยนเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เลยนะคะ
แต่ว่ามันไม่จบค่ะเพราะว่ามันมีการแชร์ในออนไลน์
ปรากฏว่ามีหุ้นส่วนของร้านคนหนึ่งแชร์โพสต์นี้
แล้วระบุบอกว่าทัวร์อย่าลงเยอะดิฉันขออนุญาตอ่านเต็มเลยนะ
ทัวร์อย่าลงเยอะกูตอบไม่ทันแล้วก็มีการตอบคอมเมนต์บอกว่า
คนที่ติไม่มีเงินมากินครับได้แต่กดคีย์บอร์ดอยู่บ้าน
ตอนนี้ลูกค้าจองเต็มเลย จากประโยคนี้ค่ะ
ตอนนี้กระแสดราม่าถูกพูดถึงในโลกโซเชียลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็คงจะเดาได้ว่ามุ่งประเด็นไปที่ไหนนะคะ
เรื่องนี้ก็เลยยังไม่จบนะคะสำหรับโอมากาเซค่ะ